ถ้าหากว่านับเวลาตั้งแต่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชน
ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ก็นับเป็นเวลากว่า สิบสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ
ขณะที่ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้เตรียมพันธุ์ข้าวพระราชทานพอเพียง
แจกให้ประชาชนถึงกว่า ห้าหมื่น ถุงในวันนี้ค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงเชิญเลยค่ะ

มีประชาชนเข้าไปกราบบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
แล้ว สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คนค่ะ
ขณะที่วันนี้นะคะบรรยากาศที่พื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะ
ก็ยังมีประชาชนจิตอาสากลุ่มต่าง
เข้ามาทำหน้าที่บริการให้กับประชาชนค่ะ
และนี่เป็นเสียงร้องเพลงของเด็กหญิงปวริสาชมศรีค่ะ

ครอบครัวจากย่านฝั่งธนบุรี
เพื่อแจกริบบิ้นจำนวน สองพัน กว่าชิ้น

เพราะต้องการทำความดีถวายในหลวงราชการที่เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมีได้ค่ะ
พ่อไม่เคยสอนให้เรารักท่าน แต่ท่านสอนให้เรารักกันค่ะ ก็จะบอกเขาเสมอค่ะ

ขณะที่วันนี้นะคะตลอดทั้งวันค่ะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ได้นำข้าวพระราชทานพอเพียงมาแจกให้กับประชาชน
ที่ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะ
หลังจากที่เริ่มแจกจ่ายมาตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
โดยเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้บอกว่า
ได้มีการนำข้าวพระราชทานพอเพียงมาแจกจ่ายประมาณห้าหมื่นถุง
และวันนี้ก็ได้จัดเตรียมให้มากกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะคะค่ะ
แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษ
จะห้าหมื่นน่าจะได้นะแต่เยอะมากวันนี้
แจกแบบเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะมากๆเลยยิ่งเมื่อวานนี้ดูเหมือนน่าจะเยอะกว่าวันนี้นะ
เมื่อวานนี้ไม่มั่นใจน่าจะสี่สี่ห้าหมื่นนี่แหละค่ะค่ะ
ขณะที่ประชาชนก็ยังทยอยเดินทางขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ

โดยประชาชนที่ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาจนถึงเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ
มีประชาชนขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
แล้ว สองหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คน
และรอคิวอีก สามพันสามร้อย คนค่ะ ค่ะ
ซึ่งหนึ่งใน สามพันสามร้อย คนนะคะ
ก็มีคุณสืบสกุลพันธ์ดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
เกาะติดบรรยากาศการต่อแถวเข้าไปถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันนะคะว่า
จำนวน สามพันสามร้อย คนนะคะจะสามารถให้เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ให้หมดภายในคืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ